เรื่องของควายนะคะเรื่องของกระบือ

เจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหน

ไปดูซิว่าเขาอยู่กันยังไงเขาสบายดีหรือเปล่านะ
ถือว่าไปศึกษาธรรมชาติของควายกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยอยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะคะ

ไม่เกี่ยว ป๊อปควายเหรอ ไม่ใช่เนอะ

ไม่ใช่แต่ว่าเป็นการมารวมตัวทำกิจกรรม
เปิดตัวชุมชนกระบือในพื้นที่บ้านตลิ่งชัน

ภายใต้ชื่อกิจกรรมขี่ควายลงทุ่งได้ปุ๋ยลงหนา
นี่ชื่อก็เท่ด้วยนะเพราะว่าได้ประโยชน์ทุกฝ่ายเลย
ประสุทธิ์จังหวัดนครราชศรีมาบอกว่าช่วงนี้หน้าแรงแล้วไง
กลุ่มเกษตรกรก็ว่างเว้นจากการทำนา
ถ้าหากปล่อยให้กระบือหรือว่าสัตว์อื่นลงไปหากินตามท้องทุ่ง
ก็จะมีการขับถ่ายมูลออกมา
มูลมันนี่แหละค่ะเป็นประโยชน์ในการทำให้นาข้าวนี่นะคะ
เป็นการปรับปรุงดินเป็นปุ๋ยเพื่อเตรียมเพาะปลูกในฤดูกาลต่อไปด้วย
ซึ่งปุ๋ยอินซีไงไม่ต้องใช้สารเคมี

ซึ่งตำบลจรเข้หินเนี่ยมีเกษตรกรทำประสูสัตว
ด้วยการเลี้ยงกระบือเป็นจำนวนมาก
ประสุทธิ์จังหวัดนครราชศรีมาก็เลยต้องการผลักดันให้พื้นที่นี้
เป็นชุมชนกระบือแหล่งสำคัญของจังหวัด
เพื่อให้เป็นศูนย์รวมกระบือพันธุ์ดี
และก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้การเพาะเลี้ยงกระบือต่อไปด้วย
หลังจากนี้ค่ะทางประสุทธิ์ก็จะจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
ให้ความรู้การเพาะเลี้ยงการขยายพันธุ์กระบือที่ถูกต้อง
เพื่อให้แหล่งชุมชนนั้นกลายเป็นแหล่งกระบือที่เข้มแข็ง
และล่าสุดนี้นะคะพบว่าในตำบลจราเข้หิน
มีผู้เลี้ยงกระบือทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ราย

ของในหลวงราชการที่เก้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตัวค่ะ
ซึ่งเกษตรกรได้รับควายมาจากโครงการนี้

เพิ่มจำนวนประชากรให้มีจำนวนมากขึ้น
จะช่วยเพิ่มรายได้ในระยะยาวด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้นะคะ
ที่เป็นการอนุรักษ์ควายไทยแบบนี้

อย่างที่บอกว่าเดินไปตามท้องทุ่งท้องนา

นี่ใส่สีแดงไปยังหาควายไม่เจอเลยเดี๋ยวนี้

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนก็นิยมนำควาย

กินบางทีเอาหนังมามาทำกลองอะไรบ้างเนี่ยนะคะ

มันก็เรียกว่าศูนย์หายไปนะคะ

ที่คุณใบตองบอกนะคะต้องช่วยกันด้วยนะคะ